คุณผู้ชมฮะมาต่อกันที่เหตุระทึกที่เกิดขึ้นที่เพชรบูรณ์นะครับ
ว่าผู้ชายคนหนึ่งคลุ้มคลั่งเขาทะเลาะกับเมีย
แล้วก็น้อยใจลูกที่ไม่กลับบ้าน
ทีนี้ครับจุดไฟเผาบ้านตัวเอง
ช่วงที่จุดไฟเผาบ้านแล้วก็มีชาวบ้านมีเพื่อนบ้าน
มีถึงขนาดนายกอบตจะมาช่วยดับไฟเนี่ยนะครับ
ปรากฏผู้ชายคนนี้ไม่ยอมให้ทุกคนมาช่วย
ถือมีดไปฟันจนนายกอบตได้รับบาดเจ็บเลยนะฮะ
ไปดูเหตุการณ์ชายคุ้มคลั่งคนนี้นะครับ
นี่แหละครับโอ้โหไฟลุกท่วมบ้านแบบนี้นะครับ
ในพื้นที่หมู่หกตำบลซับเปิบอำเภอวังโป่งจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
ตอนแรกเจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยดับเพลิงนะ
แต่ปรากฏว่านายแสวงแสงสว่างอายุห้าสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้าน

ถือมีดข่มขู่ไม่ให้ใครเข้ามาใกล้บ้านของเขาเลย
คือไม่ให้ใครเข้ามาช่วยดับเพลิงเลยนะครับ
แล้วไฟควันมันก็ลุกขึ้นอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ใช่ฮะและสุดท้ายคุณนายกอบต
พื้นที่ผู้นำชุมชนจะมาให้การช่วยเหลือ
ถูกฟันเข้าให้ถูกผู้ชายคนนี้ฟันเข้าที่แขน
ต้องส่งโรงพยาบาลสุดท้ายคุณ
ไฟไหม้บ้านทั้งหลังทรัพย์สินเสียหายไปหมดนะครับ
ภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับก็คือนางจันทนาแสงสว่างนะฮะ
เล่าให้ฟังบอกว่าช่วงเช้ามืดเมื่อเช้านี้
สามีกับเธอได้ทะเลาะกันอย่างรุนแรงนะคุณ
แล้วก็สามีทำร้ายร่างกายเธอถีบเธอจนตกบันได
พร้อมกับไล่เธอให้ออกจากบ้านนะครับ
และปรากฏว่าตอนตัวสามีอยู่ข้างบนบ้าน
สามีจุดไฟเหมือนเผาอะไรบางอย่าง
จากนั้นนะคุณไฟมันก็ลุกไหม้อย่างรวดเร็ว
ตัวของนางจันทนาก็พยายามที่จะไปตามเพื่อนบ้าน

โดยโทรแจ้งรถดับเพลิงของชุมชน
แล้วเธอก็ย้อนกลับมาที่บ้านอีกครั้ง
ก็เห็นว่าสามีปิดล็อกประตู
แล้วก็ยืนถือมีดขวางเอาไว้ด้วยอาการคุ้มคลั่ง
ข่มขู่ไม่ให้ใครเข้าใกล้บ้านของเขา
แล้วก็เป็นจังหวะเดียวกันกับที่ทางนายกอบตซับเปิบ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงมาช่วยกันที่จะดับเพลิงนะครับ
แต่กลับถูกนายแสวงซึ่งกำลังอยู่ในอาการคุ้มคลั่ง
ใช้มีดไล่ฟันจนเจ้าหน้าที่ทุกคนวิ่งหนีกระเจิดกระเจิง
และนี่ครับคุณอาการของนายกอบตซับเปิบ
นายสุรศักดิ์เหมือนศรีซึ่งหนีไม่ทันคุณ
ถูกมีดฟันเข้าที่แขนขวาจนได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่ง

ส่วนตัวของคนคุ้มคลั่งก็คือนายแสวงนะฮะหลังก่อเหตุก็วิ่งหนีไป
หยิบขวดยาฆ่าแมลงขึ้นมาดื่มด้วยนะ
ชาวบ้านที่ตามมาทันก็ช่วยกันจับตัวเอาไว้นะครับ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลวังโป่งเพื่อให้การช่วยเหลือนี่นะฮะคนนี้นะครับ
ขณะที่บ้านของพวกเขาถูกไฟไหม้เสียหายวอดทั้งหลังแล้วครับ
สำหรับสาเหตุของการก่อเหตุนั้นนะครับ
นางจันทนาภรรยาของผู้ก่อเหตุก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าสามีเนี่ยคือมีอาการนอนไม่หลับแล้วก็เครียดนะครับ
ปีที่ผ่านมาก็มักจะบ่นน้อยใจ
ว่าทำไมลูกไม่ยอมกลับบ้านไม่ยอมกลับมาหาพ่อแม่บ้าง
ทีนี้เมื่อคืนก็เลยคุยกันภาษาสามีภรรยา
อยากจะให้ทางสามีนั้นไปรักษาอาการหน่อย
ถามนะถามนายแสวงนะว่าจะไปรับการรักษาไหม
อาการนอนไม่หลับแล้วก็อาการเครียดเรื้อรังเครียดสะสม
ไปรักษากันเถอะนะครับเพราะว่าไม่งั้นจะเป็นโรคประสาทเอา

ซึ่งพอสามีได้ยินคำนี้แหละ
ว่ากลัวจะเป็นโรคประสาทกลัวจะบ้าเนี่ย
ตัวสามี บอกว่าภรรยากล่าวหาเขาหาว่าเขาเป็นบ้า
ภรรยาต่อว่าเขาหาว่าเขาเป็นบ้า
ทีนี้เขาก็เลยโมโหฮึดฮัดขึ้นมานะครับ
แล้วก็คุ้มคลั่งอย่างที่เห็นแล้วก็ก่อเหตุอย่างที่เห็นทั้งหมดนี้แหละนะครับ